แรกวันนี้ต้องบอกเลยว่าวงการบันเทิงของเรา
พบเจอกับความสูญเสียแล้วก็ความเสียใจกันอีกครั้ง
กับการจากไปของอดีตนักร้องบอยแบนชื่อดัง
นักร้องชื่อดังในยุคเก้าสิบนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นข่าวช็อกวงการค่ะคุณผู้ชม
อดีตนักร้องบอยแบนชื่อดังในวัย ห้าสิบ ปี

ไม่เคยได้บอกใครว่าตัวเองล้มป่วย

จนกระทั่งอาการระยะหลังมาสุดหนักมากขึ้นค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางนิติของคอนโด

แต่ยังไม่ทันส่งตัวไปที่โรงพยาบาลค่ะ

กลายเป็นข่าวเศร้าช็อกวงการบันเทิงค่ะ
เปิดใจถึงการจักรไปของเพื่อนสนิทคนนี้

ป่วยเป็นมะเร็งในช่องท้องอีกด้วยค่ะ

หรือว่าจะมาร้องขอความช่วยเหลือจากใครเลย

จะไม่ค่อยบอกเพื่อน

อีกคนนึงนะคะที่ยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ

ที่ผ่านมาเวลามีเรื่องเดือดร้อนอะไร
แต่ว่าไม่เคยขอความช่วยเหลือจากอาจารย์เลย

แล้วก็เสียใจมากที่เพื่อนคนนี้จากไป

ขอสตังค์ใครค่ะ ไม่ลำบากลำบนไม่สนิทกันจริงๆซันนี่จะไม่บอกใครรู้เลยว่าชีวิตตัวเองเป็นอย่างไรค่ะอาจารย์

ใช่ค่ะวันนี้ครอบครัวจะมีการจัดพิธีทางศาสนา
มีพิธีรดน้ำศพเวลา สิบหกนาฬิกา
และเริ่มสวดพระอภิษฐรรมคืนนี้คืนแรกนะคะ

จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมจะมีพิธีชาปนกิจศพ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกานั่นเองนะคะ ค่ะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ค่ะนะคะภาพล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นคุณแม่บุญธรรมนะคะ

แล้วก็พี่ไทยเอกพันธ์ค่ะก็วันนี้ขอเป็นเจ้าภาพนะคะคืนแรกเลยค่ะ